นี่ฮะที่เป็นพาดหัวแล้วฮะไม่หวั่นแม้เจอโอมิครอน
เดินหน้าจัดงานเขาดาวน์กันต่อนะครับ
ใช่ค่ะเอาจริงนะพอหลังจากที่เมื่อวาน
เรารู้ว่ามีโอมิครอนรายแรกในบ้านเราแล้ว

คนก็หวั่นวิตกค่ะว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยคือเราจะยังไงต่อ
แต่ทางด้านอธิบดีก็บอกแล้วนะคะว่า
จริงคือมีหนึ่งก็ต้องมีสองสามตามมา

มิครอนมันก็คุกคามไปหลายประเทศทั่วโลกเหมือนกัน
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แถลงเมื่อวานนะครับ
แล้วก็หลังจากอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว
ก็เป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคก็แถลงต่อ
ใช่แต่ทีนี้ค่ะหลังจากที่มีผู้ชายคนแรก
ติดเชื้อโควิดแล้วเราก็ไปดูว่ามีกลุ่มเสี่ยง

คือมีกลุ่มเสี่ยงจริงทั้งหมด สิบเก้า คน ใช่ครับ
เป็นพนักงานสนามบินสองแล้วก็อีกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นพนักงานโรงแรม
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลมาด้วยนะคะ
เพราะว่าทางด้านหมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยเรื่องนี้มา
บอกว่าในจำนวนพนักงานโรงแรมเนี่ยนะคะ
มีสองคนที่เขาทำหน้าที่ต้องเสิร์ฟอาหารให้กับผู้ชายคนนี้
ปรากฏว่าพนักงานหนึ่งในสองที่เอาอาหารไปเสิร์ฟให้กับผู้ชายคนนี้
ตรวจโควิดมาแล้วผลออกมาเป็นบวกค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดคำถามสิเอ๊ะผลเป็นบวกแปลว่าติดโควิด
แล้วมันสายพันธุ์ไหนโอมิครอนหรือเปล่าหรือว่าสายพันธุ์อื่น
ซึ่งตอนนี้ค่ะยังไม่ทราบสายพันธุ์นะ
สายพันธุ์ที่พนักงานเสิร์ฟติดเป็นสายพันธุ์อะไร
ต้องส่งเชื้อไปตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจในแล็บ

ใช่ค่ะใช้เวลานะประมาณ สามถึงสี่ วัน
คือเขาต้องไปตรวจหาพวกแบบโครงสร้างของเชื้อ
ว่าจีโนมมันตรงกันกับโอมิครอนหรือเปล่า

ถูกนำตัวไปรักษาที่สถาบันบำราชนราดูนแล้ว
แล้วเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนโรคเพิ่มเติมด้วยนะ

จริงเขาก็มีเดินทางกลับบ้านที่อุบล
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูไงว่าสรุปแล้ว

คือทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารให้กับผู้ชายที่ติดโอมิครอน
หรือว่าติดจากการเดินทางกลับบ้านที่อุบล
คือตอนนี้ต้องแยกสอบส่วนโรคเป็นสองทาง
ใช่ ว่าติดจากไหนสองสายพันธุ์อะไร
ใช่ อย่างหนึ่งที่หมอตีบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะที่ต้องย้ำเลย
ทุกคนก็ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเข้มข้น

เป็นเรื่องธรรมชาติของไวรัสที่มันเกิดขึ้นได้
แล้วอย่างหนึ่งเราก็ไม่สามารถปิดกั้นคนเดินทางได้
แต่อย่างเจ้าโอมิครอนพอติดเชื้อมาแล้ว

หมอตีย้ำนะยังมั่นใจระบบสาธารณสุขของไทย
ว่ายังเอาอยู่ดูแลได้นะคะ ต้องไปดูว่าถ้าติดเชื้อมาจากอุบลหรือไม่หรือว่าถ้าเกิดติดจาก
แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ถูกกักตัวไว้ครบถ้วนทุกอย่างแล้ว
ตอนนี้รายงานให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบทันทีไปแล้ว
นายกก็จะเรียกประชุมเพื่อตัดสินใจ

บอกว่านายกรับทราบแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขจะประสานเป็นระยะ
ว่าจะประเมินสถานการณ์และต้องตัดสินใจอย่างไร
ขณะนี้เรายังต้องเดินหน้าระบบคัดกรองอย่างเข้มงวด
ส่วนนายกยังไม่ได้เรียกประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์โอมิครอนนะครับ
เมื่อถามว่าสถานการณ์โอมิครอนขณะนี้
กระทรวงสาธารณสุขยังไม่จำเป็นต้องเสนอมาตรการเข้ม
ถึงขั้นต้องล็อกดาวน์หรือเปล่า
เพื่อป้องกันเรื่องการท่องเที่ยวหรือเปล่า

ที่ประชุมจะรับทราบรายงานสถานการณ์การเฝ้าระวัง
โควิดสิบเก้าสายพันธุมิครอนนี่แหละฮะรวมถึงเตรียมความพร้อม
หากมีการแพร่บาดของโอมิครอนนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าปีใหม่จะจัดเทศกาลกันต่อหรือไม่นะครับ
ทางด้านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ
นายยุทธศักดิ์สุพศรบอกว่ายังไงคุณ
ก็บอกนะบอกว่าตอนนี้พวกนโยบายการเปิดรับต่างชาติเข้ามาในไทยเนี่ย
ชาวต่างชาติยังเดินทางมานะยังไม่มีสะดุดเลยค่ะ
แม้ว่าจะมีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อโอมิครอนก็ตามเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวช่วงปลายปี
ถ้าเกิดมีการบริหารจัดการได้ดี
แล้วก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเอ๊ะท่านคะแล้วการจัดงานเขาดาวน์
สรุปเราจะเข้าดาวน์เราจะล็อกดาวน์หรือยังไงคะท่าน
ก็ทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกนะคะ
ว่าการจัดงานต่างตอนนี้ยืนยันนะจัดตามแผนเดิม

แล้วก็ถามเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยว
คือตอนแรกที่ประเทศเรามีการเปิดประเทศใหม่
วันหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ สองพัน คนใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคนก็มั่นใจมากขึ้น
เดินทางเข้าไทยมากขึ้นวันหนึ่ง หกพัน คนนะคะ

วัดความเสี่ยงวัดความปลอดภัยกันนะฮะ

รองผอททสำนักงานภูเก็ต
เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมเขาดาวน์ที่ภูเก็ต

ในวันดังกล่าวจะมีศิลปินระดับโลกนักร้องโอเปร่าชื่อดัง
ของโลกชาวอิตาเลียนมาร่วมงานแน่นอนนะครับ
เบื้องต้นกำหนดสถานที่จัดงานที่สะพานหินภูเก็ตนะครับ
ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวมันก็ยังคึกคักอยู่นะคุณนะ
หลายคนก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่อะไรกันนะครับ

แล้วก็มาทราบข่าวว่ามีโควิดสายพันธุมิครอน

แต่ก็ต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับเชื้อโรคให้ได้

นี่นอกจากที่เชียงใหม่เนี่ยคือการท่องเที่ยวที่อุทยาน

ใช่คึกคักค่ะเราก็ไปสอบถามรัฐมนตรี

ต้องมีการกำชับให้จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะ

ก็จริงว่าโอ้โหทำไมบางพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่าไม่เปิดให้เข้าพื้นที่เพราะว่านักท่องเที่ยวเต็ม

มั่นใจได้เลยว่าได้เข้าอุทยานแน่นอนนะคะ
ไม่งั้นถ้าดุ่มไปนะคุณอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ